ข้าวแกงที่คุณชอบเนี่ยอยู่ร้านไหน
ดิฉันจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ร้านข้าวแกงนี้ครองใจชาวเชียงใหม่มากเลยนะคะ
เขาการันตีฝีมือระดับพัฒนาคารลูกค้าแน่นทุกวัน
หน้าตาเมนูอาหารเป็นอย่างไรติดตามในช่วง ตลอด
นี่หลากหลายเมนู

ร้านนี้คือร้านข้าวแกงบัตรคิวค่ะ
หรือร้านข้าวแกงอ่างทองพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอ้โห
แล้วดูค่ะเมนูเขาเยอะมาก

ร้านนี้นะพิกัดตั้งอยู่ริมถนนคู่เมืองด้านนอก
ถนนโฆษศาสตะบนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
เป็นร้านข้าวแกงที่อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไร
แต่รสชาติบอกเลยระดับพัฒนาคารค่ะคุณ
ลูกค้าแน่นทุกวันถึงกับจะต้องจับบัตรคิว
เออเอาไปถามเจ้าของร้านคุณสุพัตราแสงทัพทิมนะครับ
บอกว่าเปิดร้านมาได้เก้าปีแล้วนะคะ
ที่ร้านมีทั้งอาหารไทยและอาหารป่าให้เลือก
อาหารป่าก็อย่างเช่นพวกแกงป่าแหละมาแน่
ผัดเผ็ดกบ ผัดผักแกงเขียวหวานพะโล้
ใครที่อยากจะมาลิ้มลองความอร่อยเนี่ยคุณสุพัตราบอกเลยยิน
ดีต้อนรับเชิญได้เลยแต่ขอให้ทำใจเผื่อไว้นิดนึง

เพราะลูกค้าแน่นทุกวันจนจะต้องจับบัตรคิวอะคุณ
แล้วร้านเนี่ยจะเปิดขายทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้า
ขายไปเรื่อยจนกว่าจะหมดนะคะ
แต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้เสาร์อาทิตย์เขาหยุดนะ
ผัดนี่ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้เลยนะ

เห็นแบบนี้แล้วถามว่ารสชาติล่ะเป็นไง

ชาวเชียงใหม่ที่เคยไปทานเขาการันตีว่า
รสชาติอร่อยถูกใจคนเชียงใหม่
เพราะว่าเครื่องแกงนี้อร่อยแบบไทยแท้
ร้านนี้ก็เลยติดหนึ่งในใจของคนเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ใครอยู่แถวบริเวณริมถนนคู่เมืองด้านนอก

ลองแวะเวียนไปดูเชื่อว่าคนพื้นที่รู้จัก
แต่ถ้าคนต่างถิ่นลองจดชื่อร้านไว้

ผมว่าหาไม่ยากคิวเยอะคนแน่น